ไม่อยาก เขาติด หืม
มึงทำลายกู ฮะ

หลายทางทุกทาง
วันนี้มึงตายกับกูแน่นอน
ทุกทางทุกทางเหรอ

นี่คือรอบที่สามที่กูถามความจริง

ดีนะมีดไม่คมแต่

กูบอกแล้วมึงรู้จักกูน้อยไป
เวลาที่เราโกรธ เราตรี
เราตีไปหนึ่งครั้งถามนิต้าดูนะ

ผมจริงจังกับเธอ

พูดอย่างหนึ่ง เวลาที่เราทำเราโกรธทำไมเราโกหก

เมื่อวานนี้ลุ้นให้ความช่วยเหลือเข้าไปถึงตัว
น้องผู้หญิงเร็วกันขนาดไหนนะคะ
แล้วก็ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทุกคนก็สลดหดหู่ไปด้วย

ช่วงเวลามาในจังหวะที่เข้าช่วยเหลือก็

ภาควิจารณ์ต่างนานากันไป

แต่อย่าลืมว่าคนที่ไปถึงคือคนที่ได้รับการฝึกมา

หลังจากที่ได้ตัวน้องผู้หญิงแล้ว
แล้วก็ได้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ตามเนี่ย
ก็มีข้อมูลเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม

ผู้หญิงทำแบบนี้ผู้หญิงทำแบบนั้น
ก็เลยเป็นชนวนทำให้ถูกผู้ชายทำร้ายแบบนี้
คือมันออกมาเต็มไปหมดเลยนะคะหรือแม้กระทั่งข้อมูลที่แย้งกลับไปว่าไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วผู้ชายมันอ้างจริงๆแล้วมันไม่ใช่ข้อมูลจริงผู้ชายมันอย่างนั้นผู้ชายมันอย่างนี้คือโดนทั้งสองฝั่ง
ซึ่งจนถึงตอนนี้เองแล้วสิ่งที่เป็นลักษณะของข้อกล่าวหา
ไม่ว่าจะเป็นการที่ผู้หญิงมีส่วนในการขายหุ้น
ทำให้เสียประโยชน์เงินตั้งหลายสิบล้าน

เราเอาข้อมูลจากการยืนยันของตำรวจเป็นหลักนะคะคุณผู้ชม
เหนือจากนี้นะคะเรื่องของชู้สาว
ที่ว่าผู้หญิงนอกใจไปมีคนอื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้ชายคนนี้ต้องลงไม้ลงมือกับเธอ
ก็ยังต้องตรวจสอบอีกนะคะ
เพราะก็มีคนเข้าไปบอกว่าไม่จริง
แล้วก็มีคนบอกว่าก็มีหลักฐานที่มีมูลเหมือนกัน
อันนี้แล้วแต่สุดท้ายต้องรอการยืนยัน
แต่อย่างไรก็แล้วแต่เรื่องมันมาอยู่ตรงที่ว่า
ไม่ว่าเหตุจะมีหรือไม่
และมีมากน้อยแค่ไหน
การทำร้ายกันต้องไม่เกิดขึ้นนะคะ
วันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือคนที่เข้าไปช่วยในวินาทีนั้น

ตำรวจพื้นที่ แล้วก็มีกู้ภัยนะคะมีไป

แล้วก็มีคนในครอบครัวและคนสนิทของน้องผู้หญิงก็เข้าไป
ยังไม่รวมสื่อมวลชนที่ก็เข้าไปรอทำข่าวกันด้วย
จังหวะนั้นแหละค่ะที่หลายคนลุ้นกันว่ามีวิธีการ
มีวิธีปฏิบัติอย่างไรภาพแรกที่เข้าไปเห็น
สิ่งที่สังเกตมีตาคนอยู่คนหนึ่งที่เข้าไปแล้วจะบอกเราได้ละเอียดที่สุด
แต่จริงแล้วทีมงานเขาอยู่ข้างนอกแล้วก็ร่วมมือกันทั้งหมดนะคะ
สองท่านจะคุยกันกับเราในวันนี้ค่ะ
ท่านหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์เกลี้ยกล่อมด้วย

ก็คือเข้าไปแล้วจะสังเกตได้หมดเลย
สังเกตตัวผู้ชายผู้หญิงและรอบห้องนะคะ
คุณทรงวุฒิซ้อมจันทึกรหัสบึงกลุ่มสองสี่นะคะ
อีกหนึ่งท่านเขาจะแอบเอาโทรศัพท์ค่ะหย่อนไปกับกระเป๋า

แต่เพื่อจะสังเกตประเมินสถานการณ์ว่า
ผู้ชายอยู่ในภาวะแบบไหนอารมณ์แบบไหน
ประเมินอย่างไรในการเข้าช่วยเหลือในขั้นต่อไปนะคะ
เจ้าหน้าที่สื่อสารของอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
คุณเฉลียวค้ำชูนครศูนย์ศูนย์เจ็ด ดิฉันไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือผิดนะรหัส

เรียกเรียงตัวเลขถูกแล้วไหมคะ?
บึงกลุ่มสองสี่นะคะ
แล้วก็นครศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ
เดี๋ยวตกลงที่เดียวกันนะคะ

ทำไมใส่เสื้อคนละสีคะหน้าที่ต่างกัน
อันนี้คือชุดของ เจ้าหน้าที่

คือคนที่เข้าไปรอบแรกเพื่อประถมพยาบาล

แต่คนนี้คือคนที่ร่วมมือส่งบางอย่างเข้าไปกับคุณทรงวุฒิด้วยในรอบแรก

เดี๋ยวกลับมาที่คนนี้เพราะคงยาว

กู้ภัยได้ได้รับแจ้งเนี่ยคือจากการฟังวิทยุหรือยังไง

ฟังวิทยุสื่อสารไลฟ์สดตอนนั้นยังไม่ทราบครับ

ก็จะเขาจะแจ้งเบอร์โทรศัพท์มานะครับ
ทางน้องเขาก็ติดต่อไป

พอรอบสองน้องเขาโทรติดขึ้นมา
ก็เหมือนประมาณเหมือนจะร้องไห้ด้วย

ผู้บาดเจ็บไลฟ์สดอยู่

แค่รับแจ้งเหตุตามปกติที่เรารับแจ้งถูกไหมคะ

ไม่ได้รู้เลยว่ามันกำลังเป็นข่าวที่คนไปดูไลฟ์สด

มีเรื่องอะไรมีภาพไม่รู้เลย

เขาเขาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คะ
เขาก็บอกว่ามีผู้หญิงถูกผู้ชายทำร้ายอยู่ในห้อง นะครับ อืม
อาคารนี้อยู่ซอยนี้

แล้วให้นิติพาขึ้นไปประมาณนี้ครับ

เป็นพี่ของฝ่ายหญิงนะครับ

โดยพี่สาวรู้เรื่องละเอียดไหมคะว่าน้องมีสภาพแบบไหนบ้าง
เขาต้องแจ้งมูลนิธิไหมคะว่าต้องเตรียมอะไรไป

มีใครอยู่กี่คนทำร้ายกันยังไงบ้าง

เขาก็ยังไม่ทราบเขาก็น่าจะอยู่ระหว่างการเดินทางมา

รับแจ้งเหตุแบบลักษณะการทำร้ายกันแบบนี้เจอบ่อยไหมคะ?
ทำร้ายก็บ่อยครับบ่อยเป็นเรื่องภายในครอบครัวอะไรพวกนี้

ในระหว่างที่เดินทางมาได้เปิดเข้า
พี่สาวเขาได้บอกไหมว่าพี่เข้าไปดูสิมันมีไลฟ์สดด้วยเนี่ย

ตอนที่เราเดินทางเรายังไม่ได้เปิดนะครับคือเราขับรถอย่างเดียวตอนนั้น
ตอนนั้นห่างจากจุดเกิดเหตุเยอะไหมคะ?
ไม่น่าเกินสองกิโล ที่ผมอยู่ ใช่ครับ สองกิ

กู้ภัยกับตำรวจไปถึงพร้อมกันใช่ไหมคะ

ก็มีตำรวจเนี่ยเขาจะได้รับแจ้งเป็นคนแรก
ตำรวจก็จะถึงก่อน แล้วก็กู้ภัยก็จะตามไป ค่ะ
คนที่ตึกคนที่คอนโดเขาทราบอยู่แล้วไหมคะ

บางคนก็ทราบบาง คนก็ไม่ทราบ บาง คนก็ ใช่ครับ บาง อ๋
ก็ไม่ทราบ โอ้โหแล้วเข้าไปเขาตกใจกันไหมคะ?
นิติบุคคลไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ปล่อยให้ขึ้น
ในส่วนของนิติและรอปภเนี่ยเขาน่าจะทราบ
เพราะ เขาจะ บริการให้เรา เพราะตำรวจไป ก่อนแล้ว
เพราะมันต้องใช้คีย์การ์ดตลอดที่จะขึ้นไปอย่างนี้ครับ
ตอนระหว่างที่ขึ้นไป
ก่อนเดินไปถึงหน้าห้องได้ยินเสียงออกมาข้างนอกไหมคะคนทะเลาะกัน ก็ได้ยินนะครับก็เราชื่นใจตรงที่
เรายังอุ่นใจอยู่ผู้หญิง
ยังสามารถที่จะมีการโต้ตอบเถียงกันได้

ก็ผู้หญิงอาจจะเบาครับผู้ชายก็จะกบ

ทีนี้ค่ะตอนนั้นพอไปถึงปุ๊บ

ต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วแบ่งหน้าที่กันยังไงคะ
เบื้องต้นคือถ้าเราได้ได้รับแจ้งว่า

ถ้าหากว่าเราไม่แจ้งได้แจ้งว่า

แต่เบื้องต้นเราก็จะเตรียมเตรียม

อะไรประมาณนี้ครับไปเตรียมไว้ก่อน

ประเมินสถานการณ์เบื้องต้นก่อน

ตอนนี้ยังอะครับเพราะว่าเราเราเราเรา

ผู้บาดเจ็บเนี่ยบาดเจ็บจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นแค่การแจ้ง

ญาติจะตกใจในเชิงที่ว่า

ใช่ครับเพราะว่ามันมีสถานการณ์แบบนี้เราก็เจอบ่อย

ตอนที่ไปอยู่หน้าห้อง
ก่อนที่เขาจะยอมให้

ก็ครั้งแรกขึ้นไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปทำการเคาะ

ขอเข้าไป ดูผู้บาดเจ็บหรือดู สถานการณ์ข้างในนิดนึง
แต่ทางฝ่ายชายเนี่ยเขาก็ไม่ให้ความร่วมมือครับ
เหมือนตะโกนออกมาว่าไม่ให้เข้าไม่ต้องมา
ตำรวจใช่ไหมไม่ต้องเข้ามายุ่งอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่ต้องเข้ามายุ่งตรงนี้ตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลที่ของผม
หรือคุณอยากจะลุกล้ำเข้ามาคุณก็พังเข้ามาถ้าคุณแน่จริง

ถ้าคุณพังเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะยิงสวนออกไป
พอเขาพูดคำนี้ออกมาคือต่างฝ่ายก็เริ่มที่จะปรึกษาหาลือ
แล้วก็ถอนออกจากตรงนั้นมา ว่าจะเอายังไงจะทำวิธีไหน
เพราะว่าถ้าจะพังประตูเข้าไปประตูเนี่ยค่อนข้างจะหนาแน่น
คือณสถานการณ์อย่างนั้นเราไม่เห็นว่ามีปืนจริง
หรือมีดอะไรที่เขาถืออยู่จริงหรือเปล่า
คือถ้าเราพังเข้าไปมันต้องใช้ค่อนข้างจะต้องออก
ไม่ใช่ทีเดียวไม่ใช่ทีเดียวแล้วเข้าได้ แล้วโค้มเลย
คือถ้าเราพังทีเดียวโค้มเลยมันก็อาจจะมีมีมีมีผลที่ว่าความความรอดความที่ปลอดภัยเนี่ยสูงอยู่
แต่ถ้าหากจังหวะพังโค้มแล้วมันไม่สามารถจะพังเข้าไปได้ครับ
ถ้าเขามีปืนจริงเขายิงสวนออกมา

หรือจังหวะที่เราพังเนี่ยเขาอุ้มฝ่ายหญิงเนี่ยไปโยนลงตึก

เวลานั้นเราก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่พังดีกว่า
คือเรื่องสิ่งที่ทำให้ใช้เวลาหน้าห้องอยู่พอสมควรเนี่ยคือ
เขาไม่อยากให้เข้าเขาไม่ยอมให้เข้า

อาวุธที่พูดคือบอกจะยิงสวนเราก็ประเมินว่าปืนแหละมันจะอะไรล่ะใช่ไหมค
การเจรจาค่ะเอาเท่าที่คุณเฉลียวสังเกตนะคะ
อารมณ์ตอนนั้นคืออารมณ์ตอนนั้นเป็นอารมณ์คนโมโห
เครียดกดดันหรือเมาไม่ว่าจะเป็นเมาเหล้าเมายาหรือใดก็แล้วแต่

ส่วนเมาเนี่ยมันน่าจะเป็นคนโมโหและเครียดนะครับ
โมโหและเครียดยังโชคดีที่เขายังยังบอกขอให้น้อง
สะพายกระเป๋าสีแดงหนึ่งคนเท่านั้นที่เข้ามาได้
แล้วก็คิดว่าถ้าหากเราเข้าไปได้เนี่ย

จะดูในรอบในในห้องนั้นมีปืนจริงไหมมีมีดจริงไหมนะครับก็อย่างก็คุยกับน้องไว้ว่าถ้าหากเขามีปืนก็ให้พยายามพูดเกี่ยว
กับปืน คือทางโทรศัพท์ที่เราฟังอยู่เนี่ย แต่ถ้าเขาไม่มีก็ไม่ต้องพูดอะไร จะส่งซิกออกมาทาง phone ครับ

คือข้างนอกเราจะได้รู้ว่ามีปืนมีมีด

เขาตอบโต้ทุกการพูดของตำรวจของของคนที่อยู่ข้างนอกไหมคะ
คือพูดอะไรเจรจาเข้าไปเขาตอบกลับได้แบบสื่อสารกันได้ตามปกติไหมคะคุณเอ็มเนี่ย

ไม่ใช่ลักษณะว่าพูดคนละทางไปไหนมาสามมาสองศอกไม่ใช่ คือตอบได้ ทั้งหมดใช่ไหมคะอารมณ์แผ่วลงไหมช่วงจังหวะตอนแรกที่คุย เขาคุย ใช่ครับ
กันอารมณ์ค่อยลงเย็นลงไหมคะ?
เขาก็ถ้าคุยกับน้องเขาคือเขาคุยกัน

แต่ถ้าไปคุยถ้าญาติหรือตำรวจไปคุย เนี่ยเขาจะโวยวาย
ตอนก่อนที่คุณทรงวุฒิจะเข้าไปได้ หลายคนช่วยคุย
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจครับกับญาติคือกับทางพี่สาว
พี่สาวของผู้หญิงนะครับก็ไปคุยเขาก็ไม่ยอมเขาก็ยังโวยวายอยู่
ในระหว่างที่กล่อมเขาเนี่ยนะคะ น้องผู้หญิงเนี่ยตะโกนอะไรออกมาบ้างไหมคะ
ก็แค่อยากได้ยินเสียงว่าคืออยากได้ยินเสียงน้องผู้หญิงว่ายังโอเคไหม
โอเคไหม ครับยังยังโอเคไหมอย่างเงี้ยคือถ้าถ้าโอเคขอให้ส่งเสียงออกมาให้หน่อยเขาก็บอกว่ายังอยู่ค่ะ

น้องผู้หญิงจะไม่ใช่ลักษณะการร้องเรียกขอความช่วยเหลือพี่เข้ามาช่วยหนูหน่อยหนูไม่ไหวแล้วไม่มีแบบนี้ออกมา

คือจะจะได้ต่อเมื่อข้างข้างนอกขอให้ ตอบหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างยังอยู่นะอย่างนี้ใช่ไหมค

เจรจากันอยู่ประมาณกี่นาทีคะข้างหน้าห้อง

โมงครึ่งไปถึงห้าเกือบห้าโมง
เข้าเจรจากว่าจะเข้าได้ก็ทุ่ม

เขาตัดสินใจจากอะไรเราคิดว่าเขาตัดสินใจจากอะไร
ให้เขาถึงยอมให้เข้าไปและเขาถึงเลือกว่าเป็นใครเข้าไป
ก็ครั้งแรกที่ผมไปถึงอย่างที่บอกครับผมไปถึงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คือขึ้นไปเนี่ยผมไปยืนอยู่หน้าประตูกับเจ้าที่ตำรวจสองนาย
แล้วเขามองออกมาทางตาแมว เขา อ่า
ซึ่งเขาเห็นผมสะพายกระเป๋ายาสะพายกระเป๋ายา
แล้วเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งยืนเจรจายืนคุยอยู่
แต่เขาก็ได้ได้แบบว่าเหมือนจะ ผลักดันให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกับ ทางทางผู้ไม่เกี่ยวข้องนะครับออกไป

ผ่านไปเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็เลยไปเสนอ ว่าเอ่อเอาอย่างนี้ไหมพี่ผมขอเข้าไป ปฐมพยาบาลทำบาดแผลน้องน้องที่ที่บาดเจ็บได้ไหม ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนแบบว่า เกิดอาการที่แบบเออ ยอม ว่าเอออ่อนลงว่าเออเอาเอาให้ให้ให้น้องที่ ปฐมพยาบาลที่มีอุปกรณ์เนี่ยเข้ามาทำแฟนเขาดีกว่ายอม อ่อนอืม

ก็หลังจากที่ผมไปเสนอเขาตอนนั้นก็ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะยอมให้เข้า ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าเราไม่ทำตามความประสงค์ของเขาคือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับ
แล้วก็กู้ภัยที่เหลือเนี่ยเจ้าที่ที่เหลือเนี่ยกลับออกจากพื้นที่ให้หมดเหลือไว้แค่ผมคนเดียว
คือเขาเห็นว่ามันคงจะมีมันคงจำเป็นนะเนาะกระเป๋าใช่ไหมคะ

ตอนที่เขาจะตกลงให้เขามีบอกรายละเอียดไหมว่าแฟนผมมีอาการแบบนี้พี่เตรียมไอ้นั่นมาพี่ต้องเอาไอ้นี่มามีไหมคะ

นั้นเขาไม่บอกแต่แค่บอกว่าถ้าถ้าจะมาทำประถมพยาบาลแฟนผมมาผมผมให้มาได้คนหนึ่งซึ่งเป็นพี่ที่มาครั้งแรกที่มายืนหน้าห้องผม ที่มาคุยกับผมครั้งแรก

ตอนที่ยอมให้เข้าทุกคนข้างนอกต้องยอมอยู่แล้วล่ะจะกี่คนก็แล้วแต่ถูกไหมคะ

มันเป็นวิธีการปกติใช่ไหมคะที่เวลามีเหตุในลักษณะแบบนี้

เราก็ต้องเป็นห่วงคนของเราเหมือนกันว่าจะไปเข้าไปไปเจออะไรไหม

จากมีตัวประกันหนึ่งคน
กลับจะกลายเป็นส่งไปให้เขาอีกหนึ่งคนอย่างนี้ครับ
ถ้าหากมีตุกติกอะไรขึ้นมาข้างนอกก็มีเตรียมพวกคือทำลายครับ

อะไรที่ดิฉันถามแล้วมันจะมันจะทำให้ทำงานต่อต่อไปยากไม่ต้องตอบนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการใส่เครื่องมือสื่อสารเข้าไปเพื่อประเมินสถานการณ์ร่วมกันด้วย

มันเป็นเรื่องปกติที่ต้องระวังตัวเจ้าที่หน่วยกู้ภัยด้วยใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่คือที่ถามด้านนอกค่อนข้างจะละเอียดเนี่ยไม่ใช่อะไร
เพราะคนวิจารณ์เยอะว่าไปถึงนานแล้วจะรออะไรทำไมไม่เข้าไปอย่างนั้นสิอย่างนี้สิใช่ไหมคะ
ก็เลยจะให้อธิบายว่ามาจากความคิดแบบไหนถูกฝึกมาแบบไหน
เดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับท่านรองวีรชัยด้วยนะคะว่าสอบแล้วได้เรื่องได้ราวเยอะขึ้นไหมมีน้ำหนักพอจะบอกได้ไหมว่าสาเหตุที่แท้จริง
มันเป็นเรื่องของธุรกิจหรือว่าเป็นเรื่องชู้สาวตามที่มีการกล่าวหาผู้หญิงหรือว่าเป็นการแค่การทะเลาะกันหรือมาจากฤทธิ์ยาเสพติดล้วนๆนะคะ
แต่เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาก้าวเข้าไปก้าวแรกสังเกตเห็นอะไรบ้างระหว่างหญิงชายคู่นี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจากการที่ผู้ก่อเหตุนะคะคุณเอ็มเนี่ยประเมินดูแล้วคนที่เขาเลือกคือคนที่เขาเห็นคนแรก พร้อมอุปกรณ์ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเขาแ

รัศมีประตูหน้าห้องเขาเนี่ย

พอจังหวะที่เข้าไปปุ๊บ

คือคุณทรงวุฒิเห็นอะไรยังไงบ้าง?

ผู้หญิงนอนฟุบอยู่กับโซฟาเลย

แล้วห้องเขาก็จะเป็นห้องสองชั้น
ข้างในก็จะเป็นกระจกกั้นอีกชั้นหนึ่ง

แล้วก็บริเวณรอบนั้น
ซ้ายมือก็จะมีเป็นคราบเลือด
ที่ติดอยู่กับพื้นที่แห้งแล้วนะครับ

ชมอยู่เนี่ยครับก็ไม่มีอาวุธอะไร

ครับแล้วก็ส่วนน้องผู้หญิงก็นอนสม
ผมก็ได้ถาม ว่า

น้องผู้หญิงก็ยังมีตอบที่เราถามใช่

ตอนจังหวะที่คุณทรงวุฒิเข้าไปนะคะ

คือเขาล็อกคอเราไว้

หรือเขาปล่อยให้เราเดินเข้าไปเขาทำยังไงคะ

เขาก็ปิดประตูล็อกล็อกเสร็จปุ๊บเขาหันกลับมาคุยกับผม ไม่มีครับ ใช่ เขามีอะไรในมือคะ ไม่มีเลย
เขาก็ให้ดูมือผมไม่มีอาวุธนะครับเขาก็คุยคุยปกตินะครับ
ผมไม่มีอาวุธผมไม่มีอะไรเลยนะพี่

พี่เชิญรักษาแฟนผมได้เลย

คือเขาพูดอ่อนลงอะครับเขาไม่ได้มีคำเสียงที่แบบ

แล้วตอนที่บอกพี่ดูแฟนผมได้เลยคือ
จังหวะนั้นเขาก็ปล่อยให้เราเดินในห้อง

เขาก็ปล่อยให้เราทำทำ

ตามปกติอะครับแต่เขาก็จะจะ

เข้าห้องอีกชั้นหนึ่งเขาก็จะ

สังเกตหรือมีกลิ่นหรืออะไรที่

เขาเมา ไม่มีนะครับ

อาการนี้คือดูมันดูไม่ออกเลยนะครับ
เพราะว่าบวกกับความเครียด

ความโกรธ คือดูแล้ว
มันมันหนักไปทางที่เครียดแล้วก็โกรธมากกว่า

สิ่งแรกที่เราต้องประเมินก็ให้ถามเกี่ยวกับอาวุธนะครับ

ก็เราฟังเสียงเขาคุยกันถามเรื่องบาดแผล

นิ้วขยับได้ไหมยืดได้ไหม
มือขยับได้ไหมก็ทำแผลอย่างนี้
ซึ่งบทสนทนานี้มันจะเป็นตัวบอกเองว่ามีหรือไม่มีอาวุธร้ายแรงใช่ไหมคะ

แต่แต่ดูแล้วเท่าที่ฟังคุณทรงวุฒิคือว่าเข้าไป
คุณเอ็มผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็

เสียงนั้นก็จะออกมาข้างนอก ครับว่า
พี่ไม่มีอาวุธใช่ไหมไม่มีอาวุธปืนใช่ไหม

ผมแค่ขู่ไปเท่านั้นเอง
คือเนี่ยพี่ดูได้เลยผมไม่มีอาวุธ

เชื่อทุกครั้งในการเข้าไปช่วยเหลือ

ก็เลยเราก็ต้องทำการพูด

ตอนที่เราเห็นไลฟ์สดเนี่ยคือน้องผู้หญิงเนี่ย

แต่ว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว

ซึ่งน่าจะเป็นช่วงเตรียมการตอนก่อนที่จะให้คุณทรงวุฒิเข้าไป
ใช่ครับเขาน่าจะใส่ช่วงนั้น
ระหว่างที่คุณทรงวุฒิเข้าไป
ปฐมพยาบาลน้องผู้หญิง

มีบทสนทนากันไหมคะ

ตามตามภาษาที่เราต้องประเมิน

ใช่ครับที่จะประถมพยาบาลให้น้องเขา

หน้าแขนที่บวมช้ำนะคะ

ค่อนข้างจะชะกันนิดนึง

แล้วก็ที่มือเนี่ย
เหมือนมีอะไรที่ของของคม

บวมจนนิ้วเขางอไม่ได้อะครับ

ผมก็ทำการแบบว่า

ให้นิ้วเขายืดออก
แล้วให้เขาทำการผ่อนคลาย

ก็เขาก็ได้กระดิกนิ้วได้

ถือว่าขั้นตอนนี้นิ้วกระดูกนิ้วไม่เป็นไร

อย่างแผลชะกันที่บอกตรงกลางกระหม่อมเนี่ยนะคะกับ ครับผม

อาวุธเนี่ยเดี๋ยวกลับกลายเป็นว่าเรา

เป็นแบบว่าเราถามเยอะไปเปล่า

ที่แบบฉุนเฉียวขึ้นไหม

เนี่ยเราเราคุยกับผู้หญิงเยอะไหมคะ?
ก็คุยแค่เฉพาะตอนที่เราทำแผล
แต่เราจะสนใจฝ่ายชายมากกว่า
ซึ่งอยู่ในห้องนั้นนานแค่ไหนคะ

คุยกับเขาไปเยอะไหมคุณทรงวุฒิ
ก็เยอะนะครับส่วนใหญ่จะปลอบใจเขาครับ
ปลอบใจเขาแต่เขาก็จะระบายแบบคำเดิมอะครับ

โดนกระทำไม่น่าโกหกผม
ถ้าคุณไม่โกหกผมผมก็ไม่ทำอย่างนี้กับคุณอะไรประมาณนี้ครับ
จะพูดคำซ้ำแล้วก็จะมีอาการร้องไห้เฉพาะ
ตอนที่เขาจะพูดแบบนี้กับแฟนเขา
ตอนที่ปฐมพยาบาลอยู่เนี่ย
ในระหว่างประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ

ก็จะมีเดินไปบ้างเดินไปตรงอ่าง

เพราะว่าตามเบื้องต้นแล้วเนี่ย
คนที่โดนทำร้ายร่างกายอย่างนี้

แฟนเขาเขาเจ็บพี่เจ็บแค่นี้

พี่ทำแฟนผมเบาได้ไหม

พี่ทำประถมพยาบาลแฟนผมเบาได้ไหม

ขอเบอร์แลกเบอร์กัน เขาก็จะขอเบอร์ผมว่าเออเนี่ย
เดี๋ยวงวดหน้าแล้วผมจะได้ชวนพี่เนี่ย
ไปกินข้าวด้วยกัน ผูกมิตรกันเชื่อใจกันเนี่ย
เชื่อใจผมไหม อะไรอย่างนี้ไว้ใจผมเนี่ยพี่
คืออาการหนึ่งที่จะสังเกตเห็นได้คือการพูดในประเด็นเดิมวน
ไม่ได้มีอาการของคนเมาเหล้าหรือเมายาให้เห็น
ใช่เขา เขาฟัง รู้เรื่องเขาฟัง น้ำเสียงเขาคุยเขา คุยรู้เรื่องก็ไม่ไม่มีนะครับเขา เขาตอบ ครับ
สามารถโต้ตอบได้ตรงประเด็นที่เราถาม
ไม่สังเกตได้เลยว่าจะเมาสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่มีใช่ไหมคะ?
ส่วนเรื่องสารเสพติดอะไรนะมันก็อันนั้นเราไม่ทราบนะครับ
ค่อนข้างจะสังเกตยากครับถ้าไม่ถึงขั้นว่าเมาจริง
มีอาการโมโหขึ้นมาในระหว่างช่วงหนึ่งชั่วโมงที่อยู่ในห้องให้ได้ยินบ้างไหมคะ
ก็มีมีโมโหขึ้นมาบ้างช่วงที่ผมอยู่ด้วยนะครับ
คือมีอาการที่จะโกรธขึ้นมาบ้างผมก็พยายามบอกว่า
ใจเย็นนะครับใจเย็นเราตรงนี้เราอย่าไปคิดอะไรมาก
เราพยายามห้ามสติอารมณ์เราไว้เราอย่าไปเครียดมากตรงนี้
มีเครื่องของทำลายของอะไรบ้างไหมระหว่างที่คุณทรงวุฒิอยู่ในห้อง

คุยไปคุยมาแบบอารมณ์ขึ้นแล้วแบบทำลายข้าวของมีไหมคะ?
ไม่มีครับเพียงแต่เขาจะจับฟูมไฟแล้วเขาจะนั่งกุมหัว
แล้วเหมือนคนเครียดอะครับเหมือนคนกุ้มใจ
แล้วเขาก็สักพักนึงพอเราพูดเราปลอบใจเขา
เขาก็จะเริ่มคลายขึ้นมาแล้วก็จะมาเดินมามาจับแผล
จับแฟนเขารูปแฟนเขาว่าเออเนี่ยตัวเองไม่น่าโกหกเขา

ระหว่างที่มันมีบทสนทนาที่ผู้ชายพูดกับผู้หญิง
น้องผู้หญิงตอบน้องผู้ชายอะไรกลับบ้างไหมคะ?
ก็มีตอบบ้างครับแต่ว่าไม่ได้มาก
มันมีประเด็นอะไรบ้างเช่นเช่นนะคะ
พี่เข้าใจผิดหนูไม่ได้ทำแบบนั้น

คือ ทางผู้ชายเนี่ย ตามที่ผมฟังข้างนอกนะครับ สิ่งที่พูด
ทางผู้ชายเนี่ยจะพยายามให้น้องผู้หญิง
เล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นให้น้องคนนี้ฟัง ใช่
น้องเขาก็เลยบอกว่าพี่ไม่ต้องเล่า
เรื่องที่มันจะทำให้พี่ไม่พอใจไม่ต้องเล่า
ใช่ครับเพราะมันจะยิ่งทำให้ตัวเองโกรธขึ้น
แต่ฝ่ายชายเขาอยากอยากให้ฝ่ายหญิงเล่า เล่า
คือช่วงนั้นช่วงที่ผู้ชายเหมือนเขาโกรธขึ้นมาอีก อ่าเขาก็จะโกรธตรงที่ว่าทำไมฝ่ายหญิงไม่พูดจริงกับเขา
ที่มีคุณทรงวุฒิอยู่ในห้องจะไม่มีคนหน้าห้องพูดอะไรเข้าไปเลย

หลังจากนั้นนั่นแหละที่กว่าจะได้ตัวน้องผู้หญิงออกมา

แล้วก็จับกลุ่มคุณเอ็มผู้ชายผู้ก่อเหตุเนี่ย

คุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะช้าหรือเร็วในความรู้สึกของคนที่ลุ้นข่าวนี้อยู่ก็แล้วแต่นะคะ

สามารถช่วยผู้หญิงออกมาได้นะคะ
จังหวะ ตอนที่จะออกจากห้องก่อนตำรวจและเจ้าที่ด้านนอกจะชาร์จเข้าไป
จังหวะนั้นส่งซิกกันยังไงคะ?

เพราะว่าขาเข้าเขายังดูตาแมวตลอดเลย
ว่าให้คนนี้คนเดียวขาออกเขาก็ต้องดูตลอดไหมคะ?

ก็ฟังเสียงที่เขาสนทนากันว่าจะไปแล้วนะอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเราก็คิดว่าการที่ออกมาเนี่ยถ้าน้องเขาเปิดประตู
ผู้ชายคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะเอามามองตาแมวไม่ได้
เพราะน้องเขาอยู่ตรงติดประตูครับ
เพราะยังไงก็ผมก็จะขวางประตูไว้อยู่แล้ว
ก็เราต้อง ออก จังหวะเปิดขวางประตูไว้เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ ดันเข้าไปชาร์จ
คือทุกคนรู้ว่าจังหวะที่คุณสมมุติจะออกคือจังหวะที่จะเข้าแน่นอนครับ
เพราะว่าทางนี้ก็ได้รับการฝึกมาเหมือนกัน

แต่ทีนี้คุณเอ็มเขาระวังตัวแค่ไหนตอนที่คุณทรงวุฒิต้องออกจากห้อง
ตัวเขาอยู่ตรงไหนของห้องคะ
เขาจะนั่งอยู่ตรงข้างแฟนเขาตรงใต้โซฟา
เขาไม่ได้ตามเดินมาส่งคุณที่ประตูเหรอคะ?

เหมือนว่าเขานั่งแล้วเขาเหมือนแบบว่าอาการเหมือนคนยอมแล้วอะไรประมาณนี้ครับ

คือเขาจะไม่มีปฏิกิริยาจะแข็งหรือจะออกมาที่จะโต้ตอบ
เขาพูดอะไรกับเราหรือเปล่าคะเราถึงรู้สึกว่าเขาอ่อนลง
คือเขาก็พูดแค่ว่าพี่ออกได้เลยพี่เปิดประตูออกไปได้เลยนะ
พี่เปิดประตูออกไปได้เลยแล้วก็เดี๋ยวพี่คอยดูแล้วกัน

ก็เหมือนกับว่าเขารู้ว่าจะต้องมีตำรวจเข้าไปชาร์จเขา
เขาก็บอกพี่ก็ต้องพี่คอยดูแล้วกันหลังจากที่พี่เปิดประตูออกไป
พอผมเปิดประตูออกไปปุ๊บเขาก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาจะ

จังหวะนั้นนะคะเขาหันไปพูดอะไรกับน้องผู้หญิงไหมคะ
คือตอนนั้นยังครับยังไม่พูดอะไรจนเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปชาร์จเขา
พอชาร์จเขาเขาก็พยายามที่จะแบบว่า อยากจะขอ กอดแฟนเขาเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
ประมาณนี้ครับ เขาก็ร้องไห้ครับ
ซึ่งข้างนอกประเมินเห็นเป็นภาพเดียวกันไหมคะว่าอ่อนแล้วเข้าไปได้แล้ว
ครับจากน้ำเสียงที่เขาพูดนะครับที่เขาสนทนากันเ กือบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาก็ ค่ะ
ทีนี้พอเข้าไปค่ะพอเข้าไปกู้ภัยเห็นอะไรบ้างคะพอชาร์จเข้าไปในห้องทุกคนเข้าไปในห้องได้แล้ว
อ่าเข้าไปในห้องมันเข้าไปได้แวบเดียวครับที่เหลือก็จะเหลือเจ้าหน้าที่เลย เขาจะกันออกมาหมด
อ๋อ ใช่ครับหลังจากที่เอาน้องผู้ผู้ บาดเจ็บเนี่ย ออก มาปุ๊บเขาจะกันหมดเลย อ่าเอาผู้ บาดเจ็บออกมา เสร็จแล้วอ๋อ
เพราะตำรวจก็ต้องตรวจหลักฐาน ทุกอย่างใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ เขาจะไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งเลยเขาจะกันออกหมด ใช่ครับด้านใน
งั้นฉันต้องกลับไปถามคุณทรงวุฒิว่ามันมีอุปกรณ์เสพยาอะไรให้เราเห็นแวบๆมีบุหรี่มีเม็ดยามีซองยาอะไรไหมคะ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
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อมาดื่มนานแล้วหรือยัง
ไม่ได้กลิ่นจากทั้งน้องผู้หญิงไม่ได้กลิ่นจากตัวเขา
ใช่ครับตอนที่สื่อสารเขาไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์
แต่ว่าผมก็ไม่อยากจะไปถามเซาซีเขานะครับว่าเบียร์กลิ่น
ซื้อมากินวันไหนอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่อยากจะไปเซาซีเขาตรงนั้น
แต่แค่เห็นว่าเรารู้ว่ามีขวดเบียร์นะที่วางอยู่เนี่ยมีขวดเบียร์แต่ว่า
คือเท่าที่สังเกตก็ไม่ไม่ไม่มีปฏิกิริยามีกลิ่นแอลกอฮอล์หรือที่
คุณคุณเฉลียวค่ะตั้งแต่เป็นกู้ภัยมา
คือเหตุทะเลาะกันไม่ว่าจะเป็น คู่รักที่อยู่ด้วยกันสามีภรรยา
วัยใดก็แล้วแต่ลักษณะการทำร้ายที่มีความบาดเจ็บขนาดนี้เจอบ่อยไหมคะ?
บาดเจ็บขนาดนี้มันก็มีบ้างครับบาดเจ็บแต่ไม่มีการแบบกักขังไว้แบบนี้ครับ

ใช่เรื่องภายในครอบครัวนี้จะบ่อย
ข้างนอกตอนระหว่างที่เรารอข้างในนะคะ
คนห้องข้างเขาออกมาให้ข้อมูลบ้างไหมคะ?
ไม่เขาก็มีแง้มออกมาดูแล้วเขาก็ปิดไปกลับไป
ไม่ได้ออกมาว่าพี่หนูได้ยินตั้งแต่กี่โมงพี่ผู้ชายพูดแบบนี้พี่อย่างนู้นอย่างนี้

จนถึงตอนที่เข้าไปสุดท้ายแล้วค่ะ
น้องผู้หญิงเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดอะไรกับใครทั้งสิ้นใช่ไหมคะ

เพราะว่าจนกระทั่งเราได้นำตัวออกมา รู้สึกว่า เขาเขาก็ยังเป็นห่วงเหมือนเขาอยากจะต้องการที่จะไปสื่อกับแฟนเขาอยู่สื่อสาร

แต่ทีนี้ว่าด้วยความที่แบบว่าตอนนั้นเหมือนชุลมุนอยู่

ใช่ครับเพราะว่าสภาพคืออิดโรยมาก

พูดอะไรระหว่างทางบ้างไหมคะ
ณตอนนั้นที่ออกมาเนี่ยก็คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้มาส่งแล้วไม่ได้ตามแล้ว เขาอยู่ข้างบนไหน
ว่าเป็นหน้าที่ของอีกทีมหนึ่ง
จนถึงตอนนี้เองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นข่าวใด
ก็แล้วแต่ที่มีออกมาทั้งหมดนะคะคำยืนยันต้องรออย่างเดียวรอจากตำรวจ
เมื่อสักครู่นี้เราพยายามติดต่อท่านวิราชัยนะคะไม่ว่างจริงติดงานค่ะ
ว่าถ้ามีความคืบหน้ามีแง่มุมอื่นของเรื่องนี้
สุดท้ายต้องได้รับการพิสูจน์จริงว่ามันมีส่วนอย่างแท้จริงหรือไม่

และจริงเท็จประการใดในทุกมุมนะคะ
เราให้ทั้งสองท่านมาเล่าให้ฟังหน้างานเกิดอะไรขึ้น
รับรู้จากคนที่ไปยืนตรงนั้นอยู่ตรงนั้นประมาณสี่ห้าชั่วโมงนะคะ
ข้างหน้าเข้าไปออกมานะคะ
แล้วก็คำวิภาควิจารณ์ต่างสำหรับคนที่เข้าไปช่วยเหลือ
ก็แล้วแต่คนมองแต่ดิฉันพูดแทนก็แล้วกัน
คือคนที่อยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นหน่วยใดก็แล้วแต่
ตำรวจกู้ภัยหรือชุดใดก็แล้วแต่
เขาก็ฝึกมาว่าถ้าเข้าไป ต้องมีการประเมินก่อน
ประเมินแบบไหนทำอย่างไรบ้าง
จะช้าจะเร็วก็แล้วแต่ใจคนคอยนะคะ
ขออย่าให้มีผู้บาดเจ็บเพิ่มเท่านั้นเองครับ

เมื่อวานที่ทำงานกันแล้วก็ทุกส่วนเลยนะคะ
ที่เมื่อวานี้ช่วยกันแม้แต่กระทั่งในโซเชียลมีเดีย